ยับมายกแทงซ้ายครับ

แม่ กลายเป็นหนึ่งประการครับ
วินาทีสุดท้ายครับแทงซ้ายเข้ามา
เจ้าดีเซลลากมาคืนไม่ได้ครับ

ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ยน้ำกระจายครับ

พยายามจะเน้นที่หมัดและศอกมากขึ้นเลยครับ ครับ
กดเอาไว้ลูกการตีซ้ายสองดอกครับ

เซล พยายามจะเดินบุกเข้ามา
จิ้มฟันด้วยศอกเอาละครับยอดดีเซลพยายามจะทิ้งด้วยหมัด
แล้วก็ครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ในรุ่นพิกัดหกสิบเก้ากิโลกรัม
ระหว่างทางด้านหนึ่งตรการเอ็กซิลิคอนยิมครับ
กับยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไซทอง สุรินทร์ครับกับบุรีรัมย์
ดูภาพช้าครับลอยตัวแทงด้วยขวาก่อนครับ

ขยับเข้ามาเจอแทงดักไว้ก่อนนะครับ

โอ้โหเสียวไส้เหมือนกันครับทีมงานของหนึ่งตะการ
ดูครับแกยาวครับแม่แต่ไม่แรงพอเท่านั้น